ร้องได้ให้ล้าน
ที่สี่นะครับก็คือ

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

ตอนนี้นะครับตัวช่วยที่น้องเลือกไปเนี่ย

โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เอาท่อนหัวเลยดีกว่า

หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ

เด็ดดอมแล้วลารับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้
เหมือนที่เธอทำกับฉัน

อ๋อขายขนมอยู่ค่ะ

อยู่กับป๊านุ่มในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะคุณย่า

คุณย่าเดี๋ยวเป๊กมีอินโทรเพลงให้คุณย่าฟังนะคะ

คุณย่าเป็นตัวช่วยที่เรียกว่าโทรหาคนรู้จักนะคะ
ให้ช่วยฟังเพลงและช่วยบอกเนื้อเพลงหน่อย
รบกวนฟังอินโทรค่ะ
คุณย่ารู้จักเพลงนี้ไหมคะ

งั้นต้นคูณต้นคูณอยากคุยอะไรกับคุณย่าคุยได้เลยพี่เป๊กมีเวลาหนึ่งนาที

ที่ว่าผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ใจอ่อนยานิดร้องได้ป่ะ

อ๋อเพลง อืมไอ้น้องคุณร้องไม่ได้เหรอลูก

เพลงเดียวค่ะเพลงที่สองร้องไม่ได้ อ๋อเหรอแหม งั้นให้กำลังใจหลานหน่อยค่ะให้

อ่าขอให้น้องสุโชคดีนะ

อ๋อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ

ต้นคูณต้องยอมรับแหละว่าเกมนี้ของต้นคูณบนเวทีของเรามันยากจริง
แต่ ในเมื่อมันถึงวาระที่เราจะต้องลงมือทำแล้ว
ไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม
เราก็ได้ถือว่าเราได้ลองแล้ว
นั่นต่างหาก คือความเยี่ยมยอดของมัน พี่ขอให้ต้นคุณโชคดีค่ะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับโชคดีครับ

มีสองด้านเสมอนะครับวันนี้เผอิญมา
เรายังมีวันต่อไปลูก คุณพ่อว่าไงคะหนูทำดีที่สุดแล้ว

วันข้างหน้าเรายังมีวิธีที่เราต้องแก้ไขเดินหน้าไปด้วยกัน

วันข้างหน้าเรายังมีโอกาสต่อ
หนูยังเป็นคนโชคดีอีกหลายคนแฟนหลายคน

ทำให้เรารู้ว่าการสู้มันเป็นยังไง

เราต้องให้กำลังใจตัวเองนะลูกเนอะ
ไม่เป็นไรเรายังมีพ่อมีแม่มีย่า

วันนี้นะถึงเราจะไม่มีความสำเร็จ
แต่สิ่งที่เรามีและเห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือ
เรามีครอบครัวอยู่ตรงนี้ค่ะต้นคูณ
กำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ
สำหรับมนุษย์ทุกคนนะครับ
คือกำลังใจจากครอบครัวนะครับ
ครอบครัวเป็นพื้นฐานของสังคม
คนจะดีจะเลวได้สังคมจะแข็งแรงได้ต้องเริ่มจากครอบครัว
วันนี้น้องต้นคูณนะครับก็ร้องผิดเพลงที่สองก็รับไป ห้าพัน บาทครับผม
วันนี้ขอขอบคุณนะครับครอบครัวของน้องต้นคูณทุกคนขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับ

ก็ได้แต่ร้องไห้มันก็เครียดคือว่าเราก็เป็นหนี้เป็นสิน
เห็นแล้วทำยังไงเวลาเห็นคุณปู่ร้องไห้
ก็ได้แต่ปลอบใจว่าเดี๋ยวหนูจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ปู่เองค่ะ
แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ไม่เป็นไรลูก วันข้างหน้าเรายังมีวิธีที่เราต้องแก้ไขเดินหน้าไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราก็มีวันต่อไปนี่แหละลูกทำให้เรารู้ว่าการสู้มันเป็นยังไงเราต้องสู้ลูก
หนูก็รู้สึกเสียใจค่ะแต่หนูคิดว่าหนูทำเต็มที่แล้วหนูจะสู้ต่อไปกับครอบครัวเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ให้คุณปู่ค่ะ